มีเรื่องให้ติดตามกันทุกวันเลยอืมนะฮะทั้งเรื่องของเนี่ยฮะ
ความหล่อของนักการเมืองบางคนที่แบบไปเข้าตาสาวเข้า ในโลกออนไลน์
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าตอนนี้ร้อยโทปรีชาพลนั้นอยู่ที่ค่ายทหารหรือเปล่า
เป็นอย่างไรบ้างก็ไม่ได้เป็นความจริงเพราะว่าก็ไปทำบุญอยู่
มีกรรมการบริหารพักเข้าไปด้วยก็โพสต์ภาพว่าเนี่ยทำบุญอยู่
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ
ทางด้านของนางสาวชะยิกาวงนภาจันทร์
เป็นบุตรสาวของนางเยาวเรศชินวัฒน์นะครับ
ซึ่งเป็นในทะเบียนของภักดิ์ไทยรักษาชาติเนี่ยครับ

ไปทำบุญไหว้พระอยู่ที่วัดในจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

วันนี้เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดหน้าพระเมรุราชิการามนะครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับหัวหน้าพักค่ะ

พร้อมกับแท็กภาพกับนายปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักด้วย
คือร้อยโทปีชาพลนะครับ
เป็นการปรากฏตัวต่อสื่อเป็นครั้งแรกของทั้งสองคน
หลังจากที่มีข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่าขอยืนยันว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติยังคงมีจุดยืนดังเดิม
และจะเดินหน้าต่อไปในสนามเลือกตั้งเพื่ออาสาแก้ปัญหาบ้านเมือง
แก้ปัญหาประเทศแล้วก็ให้กับประชาชนนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะนายทักษิณชินวัฒน์ได้เคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์แล้วนะฮะ

ก็มีการโพสต์ทวิตข้อความเป็นภาษาอังกฤษใจความแปลเป็นไทยได้ว่า
หน้าและก้าวต่อไปเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีต
แต่จะมีชีวิตเพื่อวันนี้และอนาคตร่าเริงเข้าไว้ชีวิตยังต้องเดินต่อไป
นะครับเนี่ยฮะก็เป็นทวิตเตอร์ของนายทักษิณนะครับ
ไปดูฝากฝั่งของแก่นำพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะฮะ
ได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถแห่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้งสามสิบเขตครับ
นะก็ท่ามกลางบรรยากาศที่จะดูเหมือนว่าคึกคักเป็นพิเศษนะฮะ
ก็มีการเปลี่ยนสัญลักษณ์ท่าถ่ายรูปจากที่เคยทำเป็น ไอ เลิฟ ยู นะฮะ
มาเป็นท่าแบบเก๊กหล่อแทนนะฮะนี่ท่าใครฮะ ท่าที่ท่านนายกทำเมื่อวันศุกร์
อ่าใช่ที่ยืนอยู่ที่ธรรมเนียบนะฮะอ่าเปลี่ยนเป็นท่านี้แทนเป็นเก๊กหล่อแทนนะครับ
นะฮะก็เป็นการเปลี่ยนท่าถ่ายรูปกันไปเป็นเอกลักษณ์กันไปนะครับ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักก็ยืนยันนะฮะว่าวันนี้พร้อมเดินหน้าเต็มตัว
โอชา ตอนนี้ก็ทยอยขึ้นป้ายพลเอกประยุทธ์

ตามจุดต่างๆในกรุงเทพแล้วนะครับ ยืนยัน ไปว่าพรรคพลังประชารัฐ ทุกคน ทุกดวงใจในพรรคจะยืนอยู่ข้างความถูกต้อง
จะไม่ทำในสิ่งซึ่งไม่บังควรเป็นอันขาดใช่ไหม
นี่ฮะ ไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งนี่ครับเสื้อฟ้ามาแบบนี้ก็พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักให้สัมภาษณ์
หลังจากไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่ลาดกระบังครับ
บอกว่าประชาธิปัตย์จะไม่ยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพรรคไทยรักษาชาติ
เพราะเป็นเรื่องที่ภักดิ์ไทยรักษาชาติต้องรับผิดชอบกันเอง
แต่สิ่งที่อยากจะเรียกร้องก็คือการวางตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จากนี้ไปต้องทำให้ทุกฝ่ายเกิดความมั่นใจ
เกิดความมั่นใจให้ได้ว่าการเลือกตั้งนั้นจะ ไม่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ นะครับแต่ตัวนั้นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเล็กที่สุด ปัญหาใหญ่กว่าคือทำอย่างไรไม่ให้การไป เดินหาเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ หรือไปเกี่ยวข้องกับการใช้จะเป็นทรัพย์สิน
คลากรของราชการ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากกว่า นะครับ แล้วก็ผมว่าวันนี้ประเด็นนั้นก็ เล็กกว่าประเด็นที่ ปัญหาว่าถืออำนาจในเรื่องของมาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้โดยไม่ได้มีขอบเขต

ประธานกรกตบอกว่าพรุ่งนี้แล้วครับ
น่าจะมีวาระเรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติเข้าสู่ที่ประชุม

ส่วนกรณีที่นายศรีสุวรรณจัญญาจะไปยื่นคำร้องขอให้ยุบพักไทยรักษาชาตินั้นเนี่ย

เพราะว่าทุกเรื่องกรกตก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบครอบแล้วก็เป็นธรรมมากที่สุดนะครับ
ซึ่งก็มีหนึ่งในกรรมการบริหารพักไทยรักษาชาตินะคะ
ที่ออกมาบอกว่าตอนนี้ตัวเองเป็นอดีตกรรมการบริหารพักไปแล้วนะ
นายรุ่งเรืองพิทยาศิริค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยื่นหนังสือต่อกรกต.

เพราะว่าก่อนหน้านี้สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายรุ่งเรืองบอกว่าตัวเองเนี่ยยื่นหนังสือ
ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติต่อหัวหน้าพักแล้ว
เนื่องจากไม่เห็นด้วยที่พักมีมติเสนอชื่อทูลกระหม่อม
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพัก
ก็เลยจะมายืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
กับการที่กรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติมีมติดังกล่าว
ใบลาออกไปตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามเรื่องที่กรกตนะคะ
พรุ่งนี้ก็ต้องติดตามที่กรกตก็คงจะมีเรื่องที่ต้องติดตามกับการเมืองอีก